กันด้วยเรื่องของควันหลงจากเทศกาลสงกราน
เพราะว่าคนที่ไปผจญภัยในช่วงเทศกาลสงกรานมา
เขาก็เอาเรื่องราวต่างมาลงไว้ในโลกโซเชียล

ผจญภัยอย่างแรกคือเราต้องผจญน้ำอยู่แล้วแหละ
แต่ผจญที่สองคือสิ่งที่มากับน้ำ

คือถ้าสนุกสนานเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าผจญภัยนักหรอก
แต่ว่าถ้ามันไม่สนุกเรียกว่าผจญภัยแน่นอน
เพราะมีทั้งทะเลาะกันมีทั้งน้ำที่มันทั้งสกปรก
หรือว่าเป็นน้ำที่เป็นสีมาสาดใส่ด้วยนะฮะ

เป็นคู่อริเขาไปเจอกันในงานสงกรานที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
คู่อริเจอกันก็ต้องตีกันแหละนะคะ

คู่อริเจอกันมากอดกันได้ไหม?
นั่นน่ะสิ สาดน้ำปะพรมกันเออสงกรานต์แล้วเราให้อภัยกันได้ไหม
ปีใหม่ไทยเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคู่อริ
ปีที่แล้วเราเป็นคู่อริกันแต่ปีนี้เราขอเป็นมิตรกันได้ไหม

แต่ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

เอาเตะกัน วัยรุ่น เขากำลังตะลุมบอลกันเลยนะคะ
โดยคนที่ถูกรุมนี่คือคนที่ใส่เสื้อสี

แล้วดูสภาพแต่ละคนก็เซไปเซมา
ใช่ค่ะในช่วงของการเกิดเหตุก็จะ
สังเกตว่าจะมีอาสาสมัครมีทหารมีผู้ที่ดูแลความปลอดภัย
ในงานพยายามเข้ามาห้ามเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็มีผู้ชายเนี่ยค่ะที่นอนอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เขาโดนเตะนะสิ ครับ และส่วนใหญ่นะเวลาถ้ารุมเตะมักจะเตะไปที่ศีรษะเนี่ย ใช่
ของคนที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งถูกรุมทำร้าย
ก็ต้องพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่า
เลือดอาบไปทั้งหน้าเลยนะคะได้รับบาดเจ็บอย่างมากที่บริเวณใบหน้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานสงกรานที่เขาจัดขึ้นในเขตเทศบาลตำบลเขมราชอุบลราชธานี
คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้ได้ในช่วงของการเกิดเหตุการณ์
มีคนเข้าไปดูไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
มีรายงานบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นคู่กรณีสองคนเขาเป็นอริกัน
พอมาเจอหน้ากันในงานแบบบังเอิญ
ก็เลยเกิดการเอาคืน
ก็เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะ

ที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
ครับนี่สงกรานเดือดหกสิบเอ็ดลุมเตะกันไปนะฮะ